ไปดูที่เรื่องของเหตุเพลิงไหม้กันก่อน
เป็นเหตุการณ์ไฟไหม้ปากกกข้างทาง

ไม่รู้มันจะลามมาที่บ้านหรือเปล่านะฮะ
กลัวจะไฟไหม้บ้านซ้ำไปอีกนะครับ
ศูนย์วิทยุเทศบาลเมืองท่าโขลงนะฮะที่ได้รับแจ้งว่ามีไฟไหม้ป่ากกอยู่ที่ ริมถนนนะ
ก็ไหม้เป็นวงกว้างแบบนี้เลยแล้วก็มีควันลอยมาปกคลุมถนนด้วย
อยู่ที่บริเวณริมถนนพระหลโยธินขาออกช่วงทางคู่ขนาน
ก็เลยมีการวิทยุประสานไปยังรถดับเพลิงของเทศบาลของเมืองท่าโขลง
รถดับเพลิงของเทศบาลตำบลพระอินราชาครับรวมห้าคันไปช่วยกันดับเพลิง
แล้วก็ไม่ให้ลุกลามเข้าไปยังบ้านบริเวณของประชาชนรวมทั้งโรงงานที่อยู่ใกล้เคียงด้วย
ที่เกิดเหตุนั้นไฟกำลังลุกไหม้ปากกกค่อนข้างจะแรงเหมือนกันนะครับ
แล้วก็เป็นบริเวณกว้างด้วยมีลมพัดแรงบริเวณที่เกิดเหตุก็ค่อนข้างจะ กว้างนะครับ
จากนี้ก็ยังมีควันลอยมาปกคลุมถนนด้วยครับ
ที่ขับผ่านเส้นทางนั้นต้องชะลอตัวเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ
ก็ทำให้รถนั้นค่อนข้างจะติดขัดเหมือนกัน
แล้วก็เจ้าหน้าที่ดับเพลิงนั้นต้องช่วยกันฉีดน้ำสกัดเพลิงที่กำลังลุกไหม้ป่ากกอย่างเร่งด่วนนะครับ
สอบถามนายวิชัยนะซึ่งเป็นชาวบ้านซึ่งอยู่ใกล้เคียงก็บอกว่า
ไฟเนี่ยลุกไหม้ตั้งแต่ ห้าโมงเย็นของเมื่อวานนะฮะ
ซึ่งป่าตรงนี้ถูกไฟไหม้ทุกปีครับและที่ดินตรงนี้ก็มีประมาณสักห้า
กว่าไร่นะฮะโชคดีที่รถดับเพลิงมาทันไม่งั้นนั้นอาจจะลุกลามไปไหม้บ้านเรือนหรือว่าโรงงานอุตสาหกรรมก็ได้นะครับ